สวัสดีครับ สวัสดีคุณชนะค่ะ
สองคนแบบนี้นะครับช่วงเวลาดีสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณแน่นอนฮะ

ตกแม่น้ำเจ้าพญา โอ้โหตอนนี้กำลังตามหากันอย่างเร่งด่วนเลย ใช่ค่ะ
ถูกค่ะนักข่าวของเราก็อยู่ในพื้นที่นะคะก็เตรียมติดตามความคืบหน้าของข่าวนี้อยู่แล้ว
รับรองนะคะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาอัปเดตกันว่าตอนนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงกันแล้ว
ซึ่งในวันนี้นะครับเรื่องราวข่าวสารของเราก็มีเยอะนะมีอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ดครับ
ที่จังหวัดชัยนาธนะฮะมีชายเมายาบ้าเกิดคุ้มคลั่งอารวาสขู่แม่จนตำรวจต้องเข้าเกลี้ยกล่อมด่วนเลยครับ
เรื่องนี้ก็เรียกว่าแชร์ว่อนชายป่วยจิตถือมีดคมขู่ชาวบ้านวอนนำตัวรักษา
เรื่องนี้ต้องติดตามกันหน่อยนะฮะมีผู้หญิงโกนหัวแต่งกายเหมือนพระสงฆ์หลอกเอาเงินชาวบ้านมานานหลายปี
งานนี้หมอปลาลงพื้นที่ด้วยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

ยังคงอัปเดตกันเกี่ยวกับเรื่องของข่าว
ที่เขาไล่ล่าแล้วก็ดูกันตั้งแต่เมื่อคืน
ค่ะก็คือเรื่องกรณีของคุณแตงโมนิดา
ดารานักแสดงชื่อดังเนี่ยนะคะ

นักข่าวของเราก็เกาะติดสถานการณ์กันมาต่อเนื่อง
พยายามค้นหาพยายามสืบค้นข้อมูล
ขณะที่ชาวเน็ตเองก็มีกระแสวิภาควิจารณ์

ความคืบหน้าของเหตุการณ์นี้เป็นอย่างไร

คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

เชิญค่ะ ดิฉันนะคะยังเกาะ
ติดภารกิจการค้นหาตัวคุณแตงโม
ดานักแสดงสาวนะคะหลังจากที่เธอพลัดตกน้ำนะคะกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้ดิฉันยืนอยู่บริเวณท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
นะคะซึ่งเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูรวมไปถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางน้ำนะคะก็ยังคงปักหลัก
อยู่บริเวณนี้เนื่องจากว่ายังคงค้นหาต่อเนื่องเดี๋ยวไปดูบรรยากาศสดๆกันด้านหลังตอนนี้นะคะคือระดับน้ำนะคะที่คุณผู้ชมเห็นค่ะว่า

หลังจากที่ทีมข่าวได้ไปสำรวจมานะคะ
แล้วก็มีการสอบถามเจ้าหน้าที่

ว่าจะต้องมีการปรับแผนในการค้นหานะคะ
เนื่องจากว่าระดับน้ำณขณะนี้

แล้วก็มีการไหลไปในทิศทางใต้นะคะ
เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังพื้นที่ของสะพานพระรามเจ็ดด้านหน้านะคะ

เดี๋ยวเราให้ไปดูบรรยากาศที่เจ้าหน้าที่ได้มีการพักนะคะ
เพื่อที่จะเตรียมเปลี่ยนปรับแผนในการค้นหาใหม่

ช่วงเวลาประมาณสิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ย
ต้องมีการยุติการค้นหาใต้น้ำนะคะ
เนื่องจากว่าอย่างที่บอกคือเรื่องของกระแสน้ำ

แล้วก็การดำใต้น้ำเนี่ยนะคะ
อย่างที่บอกว่าเจ้าหน้าที่มีการดำน้ำอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะคะ
แล้วก็มีการค้นหาต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
จนไปถึงช่วงบ่ายทำให้จะต้องยุติการค้นหาแบบใต้น้ำนะคะ

ช่วงเวลาสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีหลังจากนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็จะมีการวางแผน ค้นหาดำน้ำในแบบดำบนผิวน้ำนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งการดำน้ำบนผิวน้ำเนี่ยก็จะดำไปในทิศทาง ของทางน้ำไหลนะคะ
ก็คือน้ำจะไหลไปทางทิศใต้
เจ้าหน้าที่ก็จะดำน้ำบนผิวน้ำนะคะผ่านไปยังทิศใต้มุ่งหน้าไปยังพื้นที่ของสะพานพระรามเจ็ด
ซึ่งตอนนี้นะคะจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่กำลังนั่งพักเพื่อที่จะเตรียมอุปกรณ์นะคะ
เช็คในเรื่องของอุปกรณ์ต่าง
เจ้าหน้าที่ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะก็คือมาจากหลายหน่วยด้วยกันนะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางน้ำจากมูลนิธิร่วมกระตันยูของจังหวัดสระบุรี
แล้วก็จังหวัดปฐุมธานีนะคะ
รวมไปถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะที่ระดมกำลังเดินทางมาช่วยค้นหาตัวคุณแตงโมนะคะ
ซึ่งตอนนี้เวลาผ่านไป สิบหก ชั่วโมงแล้วนะคะ หลังจากที่เกิดเหตุเมื่อคืนวานนี้นะคะ
แต่ก็ยังไร้วี่แววในการเจอตัวคุณแตงโมนิดานั่นเองค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะมีการเกาะติดบรรยากาศภารกิจการค้นหา
ตัวคุณแตงโมตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะแล้วก็คาดว่าหลังจากนี้นะคะ
ภายในหนึ่งชั่วโมงหลังจากนี้เนี่ยเราก็หวังว่าจะมีข่าวดีนะคะ
หากมีความเคลื่อนไหวนะคะทีมข่าวก็จะรายงานกลับไปยังสถานี
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันค่ะนี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้น
รวิการแก้ววิจิตรรายงานจากพื้นที่ของท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งจังหวัดนนทบุรีค่ะ

ค่ะก็ถือว่าตอนนี้ต้องส่งกำลังใจให้ทั้งทีมค้นหา
ให้ทั้งนักข่าวด้วยรวมถึงทั้งครอบครัวของคุณนิดาด้วยเพราะว่าตอนนี้ก็เครียดเหลือเกิน
กับประเด็นแล้วก็กระแสข่าวต่างนะคะเพราะว่าบางเรื่องยังหาข้อสรุปยังไม่ได้ด้วยเหมือนกัน
ติดตามได้กับทุกช่วงข่าวของทางไทยรัฐทีวีนะครับ
มาที่เรื่องนี้กันบ้างครับไปที่จังหวัดชายนาฏฮะมีชายคนหนึ่งเมายาบ้าเกิดอาการ
คลุ้มคลั่งตำรวจต้องมาเกลี้ยกล่อมครับ
คนนี้คนนี้ชื่อว่านายแจ็คอายุสี่สิบปีไปก่อเหตุฮะอยู่ภายในซอยหาดอนามัยตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท

คือเขาน่ะเสพยาบ้าจนเกิดอาการคุ้มคลั่งอารวาสด่าทอผู้เป็นแม่เองนั่นแหละ
โอ้โหตำรวจเห็นแบบนั้นต้องเข้ามาระงับเหตุบอกแจ๊ค แจ๊คใจเย็นนะแจ๊ค
ก็มีท่าทีอ่อนลงเมื่อเห็นคุณตำรวจเห็นคนในเครื่องแบบไม่ได้
เออก็มือไม้อ่อนเขาอ่อนนั่งลง

แล้วก็บอกกับตำรวจว่าตัวเองเนี่ยไม่พอใจที่แม่น่ะพาสามีใหม่เข้ามาอยู่ในบ้าน

และจะไม่ยอมเด็ดขาดถ้าพ่อเลี้ยงยังอยู่ในบ้านไม่ยอมถ้ามีพ่อเลี้ยงต้องไม่มีเขาถ้ามีเขาต้องไม่มีพ่อเลี้ยง

แล้วทางเป็นผู้เป็นแม่ก็รับปากบอกแจ็คแจ็คเอ้ยแจ็คอย่าทำอย่างนี้เลยแต่เอางี้ละกันค่อยๆคุยค่อยๆเจรจากันนะแจ็คนะ
ใช่แจ๊คก็บอกแหละว่าแจ๊กรักแม่ไง

ตำรวจก็ช่วยกันปลอบแจ๊คให้ใจเย็นนะคะใช้ไม้เด็ดนะเพราะสังเกต

สังเกตว่าแจ๊คเนี่ยห้อยพระหลวงพ่อกลวยเกจิอาจารย์ชื่อดังเมืองชัยนาธ

อ่าก็เลยเริ่มถามแม่แจ๊คแจ๊คเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อกลวยเหรอ

ตำรวจเลยก็บอกกับแจ๊คว่าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อกลวยต้องเป็นคนดี

เอางั้นแจ็คก็จะไม่ว่าแม่อีกแล้วครับ
ดีมากแล้วก็ขอโทษแม่ก้มกราบแม่งาม
เออก็ดูเหมือนสงบสติลงแบบนี้เลย

แจ็คน่ะติดยาบ้ามานานแล้ว

จากนั้นนะฮะก็จะหาเรื่องอารวาสตลอด
แจ๊กก็ดื้อไม่ยอมกินยาตามหมอสั่ง

แต่จะกินยาตามเพื่อนสั่งก็คือยาบ้า
กินแล้วก็บ้าไงกินแล้วก็ไม่หายไงจ๊ะ
ก็เลยเกิดอาการคุ้มคลั่งอย่างนี้เป็นประจำ
โดยเฉพาะเวลาถ้ามาขอเงินไปซื้อยาบ้าแล้วไม่ได้แล้วก็โอ้โห
วุ่นกันทั้งบ้านเลย เออเนี่ยค่ะท้ายที่สุดแล้วนะก็ถูกตำรวจจับ
จากนี้ไปก็คงจะต้องเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษา
นะคะแล้วก็ต้องอาศัยความรักความเข้าใจแหละแม่เองก็พร้อมจะให้อภัย
แต่ถ้าเกิดลูกยังหลงผิดอยู่ยังไปเสพยาอีกมันก็ลำบากนะ
กลับตัวซะนะแจ๊คนะ ครับ อ่าเป็นกำลังใจให้แจ๊คนะคะ
คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวเป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งเหมือนเหมือนคนเมาอะ
บุกเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ไปต่อยเจ้าของบ้านคุณผู้ชม
ทำอย่างนั้นได้ยังไงพอต่อยเสร็จแล้วก็วิ่งหนีออกมาจากบ้านเอ๊ะ
โวยวายกลางถนนสุดท้ายตำรวจจับได้ค่ะ
โอ้โฮหมดแยกหมดแยกขอโทษหน่อยค่ะ

อยากด้วยกัน ตำรวจมาตำรวจมาจะมาเฮ็ดเราเฮ็ด จะไปตำรวจมาแล้ว ตำรวจมาแล้ว เอาเอาอยู่
ดนะ

เป็นอาวุธชนิดหนึ่งอะนะซึ่งเราก็ดูไม่ออก
แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ก็เล่นกวัดแกว่งอย่างนี้
อันตรายสิคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้อายุสักประมาณสามสิบห้าปี

ต่อยเจ้าของบ้านสุดท้ายเดินออกมา
แล้วหยิบอาวุธนี้มันเป็นไม้เขาบอกมันเป็นน้ำไม้

สุดท้ายเนี่ยนะคะชาวบ้านกับตำรวจเขาก็ควบคุมตัวเอาไว้ได้แหละ
ชายคนดังกล่าวนะครับพอโดนควบคุมตัวเขาก็บอกว่า
เขาต้องการเดินทางไปเที่ยวในตัวเมืองจังหวัดมุกดาหาร
แล้วก็บอกด้วยนะตัวเองไม่ได้เมาไม่ได้เสพยา

ไม่ได้เมาแค่ไม่เหมือนเดิมเท่านั้นเอง

ไปตรวจค้นในกระเป๋าไม่พบเอกสารที่ระบุตัวตนแต่อย่างใด
แต่มีเพียงเครื่องดื่มชูกำลังเปล่าและกางเกงยีนหนึ่งตัว
ในกระเป๋าเจอแค่นั้น โอ้เหรอคุณผู้ชมไปถามเจ้าของบ้านที่ถูกทำร้ายบ้างดีกว่า
นายเฉลิมราชภูทรอายุห้าสิบห้าปีเขาบอกว่าเห็นผู้ชายคนนี้เดินผ่านมาแล้วก็ทักทายไง
แต่ผู้ชายคนนี้ไม่พูดไม่จ่าแล้วพยายามเดินไปที่หลังบ้าน
ตัวนายเฉลิมราชเจ้าของบ้านก็เลยพยายามดึงแขนไว้
ผู้ชายคนนั้นก็เลยต่อยเข้าที่หน้าของเจ้าของบ้านสามที
แล้วก็ไปหยิบไม้มาฟาดไปฟาดมาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแบบนี้ นี่นี่
เจ้าของบ้านเห็นท่าไม่ดีแจ้งตำรวจและเพื่อนบ้านให้มาช่วยกันจับนี่แหละ ครับ
เดี๋ยวให้ญาติมารับตัวแล้วเดี๋ยวตรวจสอบอีกครั้งนึงว่า
เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไหม
อาการแปลกแบบนี้แค่เมาหรือมีอาการทางจิตเวท
หรือเกี่ยวกับยาเสพติดหรือเปล่า ครับ
คุณผู้ชมฮะที่จังหวัดสุราธานีเพื่อนบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
มีผู้ชายคนหนึ่งท่าทางแปลกลักษณะน่ากลัวเพราะถือมีดมาแล้วก็เหมือนคมคู่
ใครสักคนหนึ่งปัญหามันเกิดจากเรื่องของการจอดรถขวางหน้าบ้านกันนะครับ
เอามีดมาไม่ได้จี้อย่างเดียวนะจะเอาจริงด้วย
เออแล้วสักพักพ่อหนุ่มเสื้อดำก็บอกเอ้านี่ผมผิดเหรอ
นั่นน่ะสิ ยัง ไง งงไป หมด
เหตุการณ์เนี่ยครับเกิดเมื่อวานนี้ฮะช่วงประมาณแปดโมงเช้า
จะเห็นว่าผู้ชายคนเสื้อเหลืองคนนี้โตเถียงกับผู้ชายชุดดำ
เอางี้เพื่อความเป็นกลาง
ยังไม่บอกก่อนว่าใครถูกใครผิดให้ตัดสินกันเอาเองแล้วกันสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามข่าวนี้
แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นชัดคือผู้ชายเสื้อสีเหลืองถือมีดออกมาข่มขู่ด้วยไง
ตรงนี้อันตรายแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินมาเห็นไหมในคลิป
นั่นคือแม่ของผู้ชายเสื้อเหลืองที่คอยห้ามปรามไว้แล้วบอกให้แยกย้าย
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าผู้ชายมีอาการทางจิตแต่ว่าครอบครัวดูแลไม่ทั่วถึง
ก็เลยเกิดปัญหาถือมีดไปข่มขู่ชาวบ้านเป็นปัญหารุนแรงถึงขั้นทำร้ายร่างกายบาดเจ็บ
อนให้ตำรวจสุราธานีฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่ไปช่วยหน่อยกลัวจะเกิดเหตุรุนแรงกว่านี้นี่
เขาก็โพสต์เอาไว้ คือเราเห็นข้อความแบบนี้เราเองก็ต้องลงไปสืบหาความจริง
ตกลงยังไง ค่ะ มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า อ่าล่าสุดนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปไปพูดคุยกับนายนพัฒระศรีคชินอายุสามสิบหกปี
เพราะหนุ่มคนนี้เป็นนุ่มรายเดอร์ก็คือชายชุดสีดำในคลิปนั่นแหละเขาเล่าว่าตัวเขานะ
เช่าบ้านตรงนี้นี่แหละแล้วตอนนั้นน่ะเขากำลังสวมรองเท้าอยู่หน้าบ้าน
เพื่อจะไปทำงานแล้วก็จอดรถจักรยานยนต์อยู่ริมรั้วหน้าบ้านก็ตามในคลิป
คุณจะเห็นรถมอเตอร์ไซค์อยู่คันหนึ่ง นั่นคือรถมอเตอร์ไซค์ของเขา ค่ะ เออ
แล้วคู่กรณีก็เป็นเพื่อนบ้านของเขากำลังขับรถยนต์ออกมาแล้วตอนนั้นเหมือนเขาได้ยินว่า
เอ๊ะมันมีเสียงคันเร่งมันบึ้นบึ้นบึ้น เหมือนประมาณว่าเอ๊ะเขาจะออกไม่ได้หรือเปล่า
ในคลิปเราจะเห็นแต่มอเตอร์ไซค์ถูกไหม แต่ไม่เห็นรถยนต์ ใช่ค่ะ
แต่เรื่องของเรื่องเขาแค่กลัวว่ารถที่จะออกมันจะออกได้หรือเปล่า
เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์เขาจอดอยู่ไง
เขาก็เลยไปถามคนที่ขับรถก็คือคนเสื้อเหลืองไปถามว่าอ้าวพี่ครับ
พี่ออกได้ไหม ถามดีๆอะแต่ผู้ชายคนเสื้อเหลืองนั้นบอกว่าเอ้า อืม
เอาไงเอาไงกับเรานายเก๋าเหรอ
แต่ก็คงไม่ได้พูดเพราะอย่างนี้หรอกนะแต่พูดในลักษณะแบบนี้แหละ
พี่คนที่ใส่เสื้อดำบอกโอ้ผมไม่เก๋าหรอกผมกินแต่กระพง
ไม่ได้หมายถึงสั่งปลา เอาแต่อย่างนี้เหตุมันเกิดแล้วไง
เรื่องของเรื่องเอามีดออกมานี่แหละครับไอ้ตรงนี้นี่แหละ
พี่เสื้อดำเนี่ยคาใจก็เลยต้องไปแจ้งความที่โรงพักอะครับ
คุณชิสา ค่ะเอาฟังเสียงหนุ่มรายเดอร์คนนี้หน่อยค่ะ
เดินไปหาพี่เขาบอกว่าพี่ครับพี่ออกรถได้ไหมครับ
เดี๋ยวผมเลื่อนรถให้ แล้วผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขา
เขาเป็นอะไรของเขา ครับ อยู่ดีเขาก็บอกว่าแล้วมึงจะทำไม
กลัว ผมก็บอกพี่ใจเย็นก่อน ผมแค่ถามว่าพี่ออกได้ไหม
ครับคราวนี้เขาก็เขาถามว่ามึงเก่าเข้าไปเอามีดมาเลยครับ
แล้วก็มาจี้ผมตามในคลิปตอนแรกจี้คอผมด้วย แต่จี้คอผมผมเดินหนี ครับ
แล้วก็ตามกลับจะมาจี้ผมอย่างนี้อีกครับครับแล้วพอดีว่ามันมีน้อง
ข้างบ้านที่เขาถ่ายคลิปไว้ ครับผมก็เรื่องก็เป็นตามคลิปอะครับ ครับ
อะทางด้านแม่ของผู้ก่อเหตุถามถามว่าเกิดอะไรขึ้น
บอกว่าลูกชายเนี่ยจะขับรถไปทำงานซึ่งรถเนี่ยเป็นเกียร์กระปุกไง
ก็เหมือนกับมันจะต้องออกแรงตั้งลำนิดนึงแต่พอฝั่งคู่กรณีเดินมาพูด
แม่บอกเขาพูดกวนก่อนพูดกวนอะแบบแต่ไม่เลื่อนรถจักรยานยนต์ให้อะ
มันก็เลยมาเกิดความเข้าใจผิดแล้วก็เป็นเหตุการณ์อย่างในคลิปแม่เนี่ยยืนยันว่าลูกตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ป่วยทางจิตนะ
แต่เคยเป็นโรคลมชักกินยาตามแพทย์สั่งอยู่แล้วไม่เคยทำร้ายร่างกายใคร
แม่ก็บอกว่ายืนยันเหมือนกันว่าเรื่องนี้ลูกตัวเองไม่ผิดแล้วเดี๋ยวจะเอาคลิปไปเผยแพร่ถ้ามีใครเอาคลิปไปเผยแพร่แล้วไม่เบลอนะ
จะแจ้งความด้วยแม่บอก มันบอกว่าจะเอาเหรอมันก็เดินมาแล้วก็มันก็ไม่ได้ทำอะไร
มันไม่เคยทำร้ายใคร มันไม่เคยทำร้ายใครเลยนะจะว่ามันบ้าได้ยังไง
ก็นั่นแหละแล้วก็ไม่มีอะไรก็บอกเออถ้าผมผิดผมขอโทษ
เราก็คือจบแล้วเราก็ไม่คิดว่าจะปล่อย คือเสร็จจากนั้นก็คือแยกย้ายเข้าบ้าน
คือเขาก็ไปทำงานบอกไปเถอะลูกอย่าไปยุ่งกับเขาแล้วเขาก็ไปทำงาน
แล้วก็เนี่ยเพิ่งรู้ว่าปล่อยคลิปกัน เอาเหอะถ้าเบิร์นถ้าไม่เบิร์น
หน้าให้ยังปล่อยอย่างเงี้ยเดี๋ยวถึงถึงถึงโรงพักแล้วรู้ด้วยใครส่ง
บ้านหลังนี้แหละโทร โอ้ยเอาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเราเบอร์ให้หมดอยู่แล้ว
เนี่ยเห็นไหมภาพมันแตกเองอยู่แล้วไงยังไงก็มองไม่ชัดเอางี้ละกันคุณผู้ชม
เพื่อความเป็นกลางเป็นกลางผู้สื่อข่าวของเราก็คุยกับชาวบ้าน
ระแวกนั้นแหละถามซิว่าทั้งรายเดอร์ทั้งพี่เสื้อเหลืองเนี่ยยังไงยังไง
ก็คือชาวบ้านแถวนั้นเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าผู้ชายเสื้อเหลืองเนี่ย
เคยมีเรื่องกับคนอื่นด้วยนะแล้วเคยเห็นว่าแบบลักษณะไปอารวาสใส่ชาวบ้าน
เอามีดไล่ฟันคนไปทั่วคนในหมู่บ้านบอกตรงเขากลัวพี่เสื้อเหลืองมาก
โอ้โหลักษณะเป็นแบบนี้นั่นคือสิ่งที่ชาวบ้านเขาพูดกันนะ
ก็นั่นสิคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะ
เราก็ยังไม่สามารถที่จะสรุปได้เพราะว่าข้อมูลที่เราเห็น
หรือสิ่งที่เราได้รับมันมีเพียงเท่านี้ยังไงก็ตามก็ฟังเอาไว้
แล้วเดี๋ยวค่อยไปติดตามความคืบหน้ากันต่อนะคะ
ดูเรื่องนี้กันบ้างคุณผู้ชมหลายคนบอกว่าอะไรกันเนี่ย
คือเป็นผู้หญิงแต่โกนหัวแล้วก็แต่งกายเหมือนพระสงฆ์
แล้วมีคนบอกว่าพระรูปนี้ว่าอย่างนั้นแล้วกันนะคะ
เหมือนหลอกเงินชาวบ้านแล้วทำแบบนี้มานานหลายปีแล้ว
สุดท้ายเรื่องนี้จะเป็นยังไงเอาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ก่อนค่ะ ใช่พ่อของเด็กไหม ทหารเนี่ยใช่พ่อของเด็กไหมเข้าใจพัสดุไหมเงินที่พ่อของเด็กเนี่ยที่จะโอนให้เดือนละสองแสนน่ะมันจะมีปัญหา เนี่ยหลวงตาทำแต่บุญ ทำแต่บุญอย่างหลวงตาจะได้เอาไปซื้อพร้อมกันเลยจะได้ไม่ต้องรอถ้าหนูมีธุระติดขัดเดี๋ยวตอนเย็นคือพรุ่งนี้หลวงตาให้ลูกศิษย์โอนใโอ้โห ห้ก็ได้ถ้าติดขัดนะพูดไปสองคำนะ
เหมือนมีเรื่องการโอนเงินด้วยนะ เหมือนเป็นลักษณะของการทำพิธีแล้วต้องมีการทำบุญมีการให้เงิน

คลิปนี้คือเรื่องของเรื่องชาวบ้านเขาแอบถ่ายไว้ใช่ไหม
ใช่คือมีผู้หญิงคนนึงผู้หญิงนะคะเนี่ยที่นุ่งจีวอนเนี่ยนะ
อายุสักห้าสิบปีคือโกนหัวแต่งตัวเหมือนเหมือนพระแล้วใช้สัพพนามแทนตัวเองว่าหลวงตาด้วย
ที่เห็นคลิปเนี่ยคือเหมือนพยายามอธิบายวิธีการแก้กรรมวิธีสะดอกเคราะห์ให้กับชาวบ้านที่มาขอความช่วยเหลือ
แล้วก็ได้เปิดรูปถ่ายที่เคยทำพิธีไปแล้วให้กับลูกศิษย์ที่มามากมาย

การสร้างความน่าเชื่อถือแล้วก็โน้มน้าวใจไงคุณชนะ
แล้วเธอบอกว่าเธอสื่อสารได้กับผีและวิญญาณ
แล้วชอบไปทักชาวบ้านว่าเอ๊ะคนนั้นมีกรรมคนนั้นมีกรรมคนนี้ก็มีกรรม

อืมเดี๋ยวจะโดนกำต่อยใส่หน้าคุณชนะ
แต่เรื่องของเรื่องคือไปทักเขามีกรรม
แล้ว หลอก ให้ ชาวบ้านเ ขามาแก้กรรมทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาไง นะ พูดได้ สองคำ นะ
เออก็ต้องนำเงินมาถวายมาใส่บาทใช่ไหมคะ

อ้างอันนี้ไม่น่าเลยคือยังไงรู้ไหม
อ้างว่าเป็นกายสังขารของหลวงตามหาบัวยานสัมปโน
พระเกจิชื่อดังที่ละสังขารไปแล้วด้วยคุณชิสา
หลายคนเลื่อมใสสัทธาหลวงตามหาบัวทำไมกล้าอย่างนั้นก็ไม่รู้
หญิงผู้เสียหายที่เคยถูกหลวงตาชดาทองคนนี้หลอกบอกด้วยนะว่า
หลวงตามีพฤติกรรมแบบนี้มานานกว่าหกปีแล้ว

แล้วก็มีคนหลงเชื่อนะเสียเงินเสียทองจนถึงขั้นเอาที่ดินไปจำนองมาแล้วด้วยเหมือนกัน
อย่างน้องชายของเธอเองเนี่ยเคยขับรถชนคนตาย
หลวงตาชดาทองก็ทักไงบอกมีเคราะห์หนักนะ

วิญญาณตามมาอาฆาตนะต้องรีบสะดอกเคราะห์ด้วยการบวช
แต่ต้องบวชกับหลวงตาชดาทองเท่านั้น
ปัญหาคืออะไรเรียกเงินค่าบวชนั่นแหละเรียกไปตั้งห้าหมื่น
แต่ทางครอบครัวไม่มีต่อรองเหลือสามหมื่น
พอโอนให้หลวงตาชดาทองคนนี้ก็อ้างว่าเป็นค่าทำพิธีสะดอกเคาะ
แล้วก็ไม่บวชให้คือเรียกว่าพอถึงเวลาจะบวชให้ไปบวชกับคนอื่น

ต่อมาจะไปทักน้องชายอีกเอามุกเดิม

อย่างที่ผมบอกมีแต่กรรมไม่มีแบร์เลย

ครอบครัวรู้ตัวเลยไอ้แบบนี้มันโดนหลอกแล้ว
ก็เลยไปขอเงินคืนจากหลวงตาชดาทอง

ให้เป็นหมื่นคืนสองพัน โถเอ้ยเอาเรื่องนี้ต้องถึงหมอปลาค่ะหมอปลามือปราบสัมภเวสีพร้อมกับทนายไพศาลเรือง
วางแผนร่วมกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีและหลายสำนักค่ะส่งหน้าม้าเข้าไปหาหลวงตาชดาทอง
ทำทีเหมือนกับหนูแท้งลูกมา

หลวงตาชดาทองเลยบอกเออต้องทำมนต์แล้วแหละ

หนูมีเงินมาแค่หนึ่งหมื่นเองค่ะหลวงตา

ไม่เป็นไรเดี๋ยวโอนตามมาทีหลังเท่านั้น

ค่ะ
เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย

เอาแล้วมีการสนทนา

นี่คือผมคุยกับหลวงตาบัวเหรอครับ ใช่

แล้วเนี่ยอยู่ตรงนี้ประมาณสักสามชั่วโมงกว่าได้คุณชิสา

ทั้งตำรวจฝ่ายปกครองรวมไปถึง
สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครราชศรีมาแต่หลายหน่วยงาน

ค่ะก็คงต้องเตรียมรวบรวมข้อมูลต่อไปนะคะ

กับทางคุณตำรวจได้นะคะที่สพนไทยค่ะ

ตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมาก็สั่งการให้สพนนไทยมานะ
เบื้องต้นก็มีการแจ้งข้อหานะ
มีความผิดแต่งกายเรียนแบบพระสงฆ์นะคะ

คุณผู้ชมฮะไม่ว่าจะรถเล็กหรือว่ารถใหญ่
ถ้าอยู่บนถนนแล้วก็ต้องระมัดระวัง
เพราะว่าเหตุมันเกิดจากเรื่องราวของการเปลี่ยนเลนกระทันหันครับ
โอ้โหนี่ไงครับคุณผู้ชมฮะ

โอ้โหมอเตอร์ไซค์ทางตรงมาก็ชนเลยครับ

ก็ควรจะต้องขับอยู่เลนซ้ายไว้

ยิ่งถ้าขวาสุดคุณจะตัดเข้าซ้ายสุด

เผื่อระยะเวลาด้วยนะคะ

ไม่ได้ขานตัวเลขกันนานแล้ว

วันนี้ผู้ติดเชื้อเพิ่ม สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบสอง รายนะคะ

ทำให้มีผู้ป่วยที่เป็นผู้ติดเชื้อ
สะสมกว่า สองล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบสอง ราย ส่วนผู้เสียชีวิตวันนี้ สี่สิบเอ็ด ศพนะคะ โอ้ต้องระวังนะ
มามาดูอีกหนึ่งข้อมูลค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้สำหรับผู้ติดเชื้อที่รักษาอยู่ทั้งหมดเนี่ย
ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งร้อยสิบ ราย
อาการหนักเก้าร้อยสามสิบเอ็ดรายนะคะ
ท่อหายใจอยู่สองร้อยห้าสิบสี่ราย
เอาอย่างนี้คือแม้ว่าทุกวันนี้หลายคนจะเหมือน

แต่ไม่อยากให้ประมาทเพราะว่าสายพันธุ์ของโควิด

แล้วก็วิวัฒนาการให้ตัวเองติดง่ายมากขึ้น
เราเองก็ต้องพัฒนาตัวเองให้สมบูรณแข็งแรง

ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะฮะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
เรื่องของอุบัติเหตุเรามีฝากเตือนกันทุกวันอยู่แล้วนะครับ

อย่างเช่นเรื่องนี้นะครับโอ้โหขับ
รถส่งอาหารมอเตอร์ไซค์นั่นแหละ
ขับมาดีเกือบเกิดอุบัติเหตุ
เพราะว่ามีรถคันหน้าเลี้ยวกระทันหันนะครับ
โอ้โห หวาดเสียวมากคุณชนะ
เบรกล้อปัดเลยครับคุณผู้ชมฮะ

เห็นไหมกำลังรีบไปส่งเลย

มัน
เอาอยู่ฮะไป ต่อได้ เออ
แต่มันก็ไม่ได้ว่าจะโชคดีแบบนี้กับทุกคนหรอกนะ

เพราะฉะนั้นเราดูกันแล้วก็ระวัง
คุณผู้ชมเคยเห็นไหมคะ
ที่เป็นน้องหมารุมหอมแก้มน้องวัว

ถ้าไม่เคยดูถ้าอยากจะรู้เดี๋ยวรอชมท้ายรายการนะคะ
รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่ช่วงนี้หมดเวลาของเราสองคนต้องลาไปแล้วสวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ

บ